มาดูการทะเลาะวิวาสเกิดปัญหาไม่พอใจ
เมาแล้วก็เถียงกันอันนี้เป็นคนในครอบครัว
แล้วก็เกิดการใช้มีดทำร้ายกันจนมีผู้เสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะตำรวจภูทรปากคลองรังสิต
พร้อมกับแพทย์ก็ได้ลงพื้นที่
เป็นแพทย์เวรสถาบันนิติเวชวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมนะคะ
รวมถึงอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันยู
ก็ไปตรวจสอบพบในบ้านเนี่ย
เจอศพนายอภิชาติธรรมสุขหรือว่าเอกอายุ สี่สิบสาม ปี
อยู่หน้าห้องเช่าค่ะในชุมชนร่วมใจพัฒนาหมู่๕
ที่ตำบลบางกะดีอำเภอเมืองปฐุมธานี
แล้วพอไปตรวจสอบเนี่ยเจอเป็นบาดแผลชะกันบริเวณข้อพับแขนขวา
แล้วก็เจอมีดปังตอมีคราบเลือดวางอยู่หนึ่งเล่ม
เจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
นอกจากนี้ก็เห็นเป็นหยดเลือดเป็นทางมาเลย
จากในห้องที่ สาม ของบ้านเลขที่ ยี่สิบห้าทับสี่สิบเจ็ด นะคะ
รวมถึงมีคราบเลือดที่ข้างฝาหน้าประตูห้อง
ซึ่งเป็นบ้านของนางสาวเมธินียอดพายุอายุ ยี่สิบแปด ปี
กับนายวัลลบศรีนวมอายุ สามสิบหก ปี
เป็นหลานสาวเป็นหลานเขยของผู้ตาย
แล้วตามร่างกายทั้งคู่มีบาดแผลหลายแห่งเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเชิญตัวไปสอบสวนที่โรงพัก
แล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
ทีนี้จากการสอบสวนนายพิชิตธรรมสุขอายุ สี่สิบห้า ปี
พี่ของผู้ตายบอกว่าน้องชายชอบดื่มสุรา

ปกติแล้วพอเมาเขาก็จะมีปากเสียงกับญาติพี่น้องนี่แหละค่ะ
ก่อนเกิดเหตุรู้ว่าผู้ตายได้นำรถมอเตอร์ไซค์ไปจอดขวาง
ทางเข้าห้องของนางสาวเมธินีแล้วก็มีปากเสียงกันรุนแรง
ทีนี้หลานสาวก็เลยโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
เพราะว่าต้องการให้สงบสติอารมณ์
หลังจากที่ตำรวจสายตรวจกลับออกไปไม่นานค่ะ
ก็มีปากเสียงผู้ตายเนี่ยทะเลาะกับหลานสาวอย่างรุนแรงอีกครั้งหนึ่ง
คราวนี้หลานสาววิ่งเข้าห้องพัก
แต่ผู้ตายกลับไปที่ห้อง
มาพร้อมกับมีดปังตอเข้าไปหาเรื่องในห้องของหลานสาว

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไม่นานผู้ตายเองก็วิ่งออกมาจากห้อง
แต่คราวนี้คุณผู้ชมออกมาเนี่ยเนื้อตัวเปื้อนเลือด
แล้วก็เสียชีวิตนะคะ ทุกวันนี้ไม่ได้ทำนะครับ ไม่ได้ทำแล้วเขาเป็นคน
ส่วนหลานเขยอย่างนายวัลลบศรีนวม
ก็ให้การรับสารภาพนะคะว่าผู้ตายในเอกเข้ามา
พยายามใช้มีดทำร้าย
ทำร้ายนายวัลลบแล้วก็ภรรยาจนเกิดการต่อสู้กัน
หลังจากนั้นพอแย่งมีดได้ก็พลาดไปถูกข้อพับแขนข้างขวา
ก็เลยทำให้เลือดไหลออกมามากจนเสียชีวิต
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงตำรวจก็ต้องสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ